เชิญไปพักใจที่ภูกระดึงตามพี่ทัศนัยไปค่ะ
หรือมาปรึกษาพี่ต้นก็ได้นะคะพี่ต้นเนี่ยถึงไม่หล่อแต่จนนะคะ

นี่มัน perfect แล้วอย่างเงี้ยมันคือ perfect ทั้งหมดเลย

คือน้องคนหนึ่งอายุสิบแปดปีค่ะโดนสาวเทโดนสาวทิ้ง
คบกันมาตั้งเจ็ดวันสาวทิ้งได้ลงคอ เจ็ดวัน กี่วันนะ

แล้วโหโอดครวนร่ำไห้ปานแทบจะขาดใจแบบนี้ค่ะ

ญาละบ่ มีคนใหม่ก็บอกเฮามาโลด
บอกเลิกเขาเฮ็ดหยัง ที่ว่าบอกเลิกเขาเฮ็ดหยัง ก็เขาคิดว่า
มักเขาก็บอกเขามาโหลด เดี๋ยวเจ้าสิบอก บ่คือสิ
ตายไปอีหลี กูเบื่อคำสัญญา
มันคุยกันจะมือ มันคุยกันจะมือ กูเบื่อแห้ง สิบกว่าคนแล้วนี่
เบื่อคำสัญญาสัญญาสุดเถื่อ บอกว่า
สิบ่ทิมกันบ่ทิมกัน แล้วไม่คุยจะมือ บ่พออาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง

ใจอยู่แต่มันมักเขาแห้งเนาะมัก

มักเขาอยู่บ่ บอก คนมันมักอะ คนมันมักอะ เข้าใจไหมคนมันมักอะพี่ จบแบบนี้เลยเหรอ ยังฮักเขาอยู่

สายบอกบอ โอ้ โห ไม่ ไม่รัก ก็คน

เวลาเจ็ดวันไม่ใช่สำคัญ

รักเธอมันลืมคำสัญญา

เบื่อคนที่ลืมคำสัญญา
ว่าจะไม่ทิ้งกัน

ว่าจะไม่ทิ้งกันพี่ขอสักหนึ่ง

ใจ เออสิ ฮะ เออ เหรอ ใช่เหรอ นี่

สามล้านกว่าวิวจ้ะใจเองได้จริง
เจ้าของคลิปบอกใจเองได้จริงอายุ

คร่ำครวนสักขนาดนี้ใจเองได้จริง หัวเราะแล้วก็

ได้ เขารักของเขาไง เขารักของเขาไง

ที่จะให้คุณเจอนะคะ อันนี้รัก

ที่กว้างมากขึ้น อันนี้ puppy love ไงแต่คนมันมักอะพี่เข้าใจไหม แล้ว

มากนะ คอยปลอบใจ โอเคบ่ โอเคบ่ ปลอบใจหรือ
แล้วถามมันคบกันมากี่วันนะเจ็ดวัน เจ็ดวัน

วันขนาดนี้เหรอ สะอื้นร้องไห้